มีเรื่องที่น่ายินดีคุณผู้ชมนะเพราะว่า
สิ่งของอย่างหนึ่งที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี
อาจจะได้ขึ้นบัญชีมรดกโลกด้วยนะ
ส่วนตอนนี้ถ้าใครเห็นว่ามีคนแชร์มาในไลน์ในกรุ๊ปไลน์ว่า
ปตทเขาให้เติมน้ำมันฟรีอันนี้จริงหรือเปล่า
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกวันนี้เป็นการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
รอบใหม่ที่เขาให้เริ่มยืนยันได้วันแรกเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม
มีคนยืนยันตัวตนแล้ว สี่แสนแปดหมื่น คนครับ
และมีคนที่ไม่ผ่านและยื่นอุทธรณ์อีก หนึ่งแสนห้าหมื่น คน

ซึ่งผู้ที่ได้สิทธิสามารถจะติดต่อยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารธกสธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศครับ
พร้อมกับผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนที่จะใช้เป็นบัตรแทนบัตรคนจน
แต่ละวันคาดว่าจะสามารถยืนยันตัวตนได้ราว หกแสน คนต่อวันครับ
สามารถจะยืนยันตัวตนได้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เลยนะครับ
และใครที่ชอบใช้ผ้าขาวม้านะครับตอนนี้จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว
เพราะคอรมออนุมัติให้เสนอผ้าขาวม้า
ผ้าอเนกประสงค์ในวิถีชีวิตไทย
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้
ของมนุษยชาติครับต่อจากโขนต่อจากนวดไทยและโนราที่ได้ขึ้นทะเบียนไปแล้ว
ขณะที่สงกรานและต้มยำกุ้งอันนี้รอพิจารณาอยู่
โดยยื่นเสนอต่อยูเนสโกในเดือนมีนาคมนี้
ผ้าขาวม้าครับคุณผู้ชมมาจากคำว่ากามาบันในภาษาเปอร์เซีย

คนไทยเนี่ยใช้สารพัดประโยชน์เลยนะครับเอามานุ่งเอามาเคียนเอวเอามาห่ออาวุธก็มีเหมือนกัน
เก็บสัมภาระก็ได้ใช้ปูนอนใช้นุ่งอาบน้ำเช็ดตัวผูกเปลก็ได้เหมือนกันครับ
แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องรอยูเนสโกเนี่ยพิจารณาก่อนนะครับ
ปิดท้ายกันที่เรื่องต้องเตือนครับใครที่เจอการแชร์ในโซเชียลในกลุ่มไลน์ต่างๆว่า
ปตทเปิดรับสิทธิพิเศษค่าน้ำมันรถยนต์ฟรี หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาทต่อวัน
สำหรับคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องถามปตท.สิ
เขายืนยันแล้วว่าไม่จริงครับ ทางปตทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแชร์เรื่องนี้ครับ
และไม่ได้เป็นผู้ผลิตภาพประชาสัมพันธ์ไม่มีกิจกรรมส่งเสริมการขาย
และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนโยบายนี้แต่อย่างใดเตือนประชาชนที่ได้ข้อมูลนี้
อย่าเชื่อครับและอย่าไปแชร์เชียวอย่าไปกดลิงก์ใดๆเลย